คุณผู้ชมคะเราได้พูดถึงถ้ำนาคาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬอยู่บ่อย

เราเคยเล่าถึงประวัติความเป็นมาความสวยงามความมหัศจรรย์
เพราะว่าที่ก้อนหินก็จะมีลายคล้ายกับเกล็ดงู

ตอนนี้คนไปเที่ยวกันเยอะมากนะคะ

ไปทำบุญไปขอโชคขอลาบกัน

พอคนไปเที่ยวเยอะเนี่ยมีบางคน

แกะสลักไปขีดเขียนอะไรแบบนี้
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงกล้าทำได้ยังไง
โอ้โหสลักเป็นชื่อเลยอย่างเงี้หรอใช่ค่ะ

มันแก้ไม่ได้คุณเขียนมาสอน แล้วเป็นชื่อใครเนี่ยไล่

ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูใหม่นะครับ เสียดายเสียดาย
สถานที่ท่องเที่ยวสวยธรรมชาติสวย

เราไม่นับเรื่องตามความเชื่อนะ

ผ่านแดดผ่านลม

คุณมีสิทธิ์อะไรคะไปสลักชื่อคุณ
เขียนวาดอะไรบน
ธรรมชาติแบบนี้นะคะตอนนี้เลยเกิดปัญหานะคะ

ชั่วคราวนะคะแล้วก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ
แล้วก็ต้องหารือกันว่าไอ้ที่มันขีดเขียนสร้างปัญหาไปแล้วเนี่ย
จะแก้ยังไงกันได้บ้างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่ากำลังหาทางแก้อยู่
จะยังไงจะไปเจียนให้มันเนียนเหมือนเดิม
ก็ไม่รู้จะไปกระทบกับส่วนอื่นของหินหรือเปล่า
หรือจะไปปลูกต้นไม้ทับเอาอะไรไปทับ
คือไม่รู้จะแก้ยังไงอะ ดู
เนี่ยเห็นไหมนี่เขาเพิ่งเพิ่งมาเปิดแล้วก็ค้นพบกันไม่นานนี่เองนะ
ไม่นานคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเราเพิ่งเล่าไปไม่เท่าไหร่เองนะ
นี่ค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาในพันยศ
กิรติพงศักดาแจ้งความกับตำรวจสพบึงโขงหลงแล้วนะคะ
ให้เอาผิดคนที่ไปขีดเขียนให้นำตัวมาลงโทษตามกฎหมายค่ะ
การนะฮะเป็นการสันนิษฐานว่าเป็นนักท่องเที่ยวมือบอนนะฮะ ไปขูดขีดหรืออาจจะด้วยความคึกคะนอง สลัก ตัวอักษรไว้ให้ ด้วยความที่ไม่ขาดการยั้งคิดนะฮะคิดว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศชาตินะฮะ เป็นการเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากต่อการท่องเที่ยวโดยภาพรวมแล้วก็เสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติในเขตป่าอนุรักษ์ด้วยนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ถ้ำนาคาปิดชั่วคราว
แต่ยังไม่มีกำหนดว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ
วราวุศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

หาวิธีการแก้ไขไอ้สิ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
จะทำยังไงดีไอ้ข้อความต่างที่ขีดเขียนเอาไว้นะคะ

ล่าสุดนะคะอุทยานแห่งชาติภูลังกาก็ออกประกาศนะคะว่าปิดตั้งแต่วันนี้นะคะ
ก็จะดูแลว่าจะยังไงกันต่อดีสำหรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวจะดูว่าจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้อีกทีเมื่อไหร่
คือการปิดถ้ำนาคาปิดเฉพาะบริเวณถ้ำนาคาจุดอื่นภายในเขตอุทยานยังไปกันได้นะคะ
น้ำตกตัดโพทุกชั้นน้ำตกตาดขามยังไปได้
ครับ ส่วนต่างๆเหล่านี้ยังเที่ยวกันได้
ซึ่งนางอำภาภูลทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นแม่ค้านะคะที่อยู่ในหมู่บ้านตาดวิมานทิพย์ก็บอกว่า
พอประกาศปิดเนี่ยนะเดือดร้อนกันทั่วหน้า
ก่อนหน้านี้เนี่ยคนไปเที่ยวกันเยอะก็มีรายได้ไงคะ
ก็ขายนู่นขายนี่กันรายได้วันหนึ่งเป็นพันนะคะ
ตอนนี้เงียบเลยพอปิดชั่วคราวแบบนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
นายสมจิตลาโพอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นพ่อจ้ำประจำหมู่บ้านบึงโขงหลงที่อำเภอบึงโขงหลง
ที่ตั้งศาลเจ้าปู่อือลือค่ะ
จ้ำคือผู้นำประกอบพิธีทางศาสนาต่างเป็นเหมือนกับผู้มีความรู้ทางพรามอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ทำแบบนี้ค่ะทำพิธีจุดทูบเก้าดอกบอกกล่าวเจ้าปู่อือลือบอกเลยว่า
ใครที่ไปขีดเขียนถ้ำนาคา ขอให้เจ้าปู่ดนใจให้จับตัวให้ได้ไว
ขอให้คนที่ไปขีดเขียนมีอันเป็นไปอย่างนี้เลยนะคะ
ผู้เว้าก็ได้ผู้ใดผู้เฮ็ดผู้ทำก็ ให้มันเป็นแก่มันเด้อปู่เด้อให้ปู่รักสมรักษาเบิ่งมันแน่เอออย่าให้มัน
ได้ก็ขอให้ปู่เฮานี่รักสมรัก

มันเฮ็ดทันมันคือดื้อคือเก่งแท้ทำ

ได้ป่วยเป็นได้ก็ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่นเด้อ
ผู้ใดบันดื้อมันมึนก็ได้ให้ปู่เฮานี่ให้

นี่ค่ะนายสมจิตบอกว่าในฐานะเป็นพ่อจ้ำ
เสียใจมากนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าปู่อือลือรู้ท่านก็จะเสียใจเหมือนกัน
ก็เลยฝากถึงนักท่องเที่ยวนะคะว่าช่วยกันหน่อย
ดูแลรักษาหน่อยนะคะไปเที่ยวก็ดูแต่ตา
สัมผัสแต่ความสวยงามอย่าไปทำอะไรให้
สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแบบนี้เสียหายนะคะ
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวนายภูมิพันธ์บุญมาตุ่น
บอกว่าพอปิดถ้ำนาคาบางส่วนเนี่ยนะคะ
แน่นอนกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่และคนในชุมชน
โรงแรมที่เขาจองกันเอาไว้ล่วงหน้าก็ได้รับผลกระทบนะคะ

ส่วนตัวของนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเขาบอกว่า
ถ้ามองอีกมุมนึงนะการบริหารจัดการของเจ้าหน้าที่
อุทยานแห่งนี้อาจจะไม่เพียงพอ
เจ้าหน้าที่อาจจะน้อยนักท่องเที่ยวไปกันเยอะ
นี่ค่ะก็เลยอาจจะเกิดการทำให้ดูแลอย่างไม่ทั่วถึง
ก็ควรจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แบบบูรณาการร่วมกันนะคะ
ส่วนสำคัญก็คือจิตสำนึกของนักท่องเที่ยวนี่แหละ

คือจะให้โอ้โหเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อมาคอยดูคนมาเที่ยว
ต้องมาติดกล้องวงจรปิดทุกจุดเพื่อจับตาดูคนมาเที่ยวอย่างนี้